ดูเรื่องของการเดินทางในช่วงสิ้นปีหรือว่าช่วงปีใหม่นี้กันบ้างนะคะ
ซึ่งทางท่ากาศยานดอนเมืองก็เตรียมเปิดใช้อาคารผู้โดยสารแห่งที่สองนะคะ
เพื่อที่จะรองรับกับจำนวนทั้งนักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนที่คาดว่าน่าจะเดินทางกันหนาแน่นในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ
นายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเปิดเผยว่า
ขณะนี้บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอทอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการ
เพื่อจะเปิดพื้นที่ของอาคารผู้โดยสารหลังที่๒
ของท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นการชั่วคราว วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
รองรับกับจำนวนผู้โดยสารภายในประเทศ
ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยคาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาใช้บริการ
สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนต่อวัน
จากปกติที่มีผู้โดยสารเฉลี่ย เก้าหมื่น คนต่อวัน
ขณะเดียวกันก็คาดว่าจะมีเที่ยวบินเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อย เที่ยวบินต่อวัน
จากปัจจุบันไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ เที่ยวบินต่อวัน
ทำให้ศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารหลังเดิมนั้นเต็มขีดความสามารถ
ซึ่งการเปิดให้บริการอาคารผู้โดยสารหลังใหม่
อาจจะส่งผลให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวก
จากขณะนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงพื้นที่
โดยเฉพาะห้องน้ำและพื้นที่เชิงพาณิชย์
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการปรับปรุงพื้นที่ไม่ต่ำกว่าอีกสามสิบวันค่ะ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองยังแสดงความเป็นห่วง
เรื่องการจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิตที่ติดขัด
ขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการ
เผื่อเวลาในการเดินทางไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง
ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลร่วมกับทหารและตำรวจ
พร้อมทั้งตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย

ขอให้ผู้โดยสารที่มาใช้บริการมีความเชื่อมั่นค่ะ